สำหรับคู่หมากปรินกับคิมเบอร์รี่
เมื่อวานนี้ค่ะเมื่อวันก่อนยี่สิบห้าตุลาคม
เขาถือเลิกงามยามดีย้ายข้าวย้ายของเข้าเรือน
พี่หมากวนใช่ไหมหรือยังไงว่าย่ะ
ไม่คาดคิดหรือเปล่า ไม่แน่ใจไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรไปฟังคิมดีกว่าค่ะ ไม่ไม่ใช่หมากกวนใช่ไหมหรือยังไง
เมื่อคืนนอนคืนแรกค่ะไม่ได้นอนเลย

คือหมาคิมหมาพี่เมอร์เขาไม่ชิน
เขาแปลกที่แล้วเขาเห่าเรียกแบบทั้งคืนเลยค่ะ
เราก็เราก็เลยต้องลงมาดูเขา
แล้วก็จนไม่ไหวแล้วตีสี่ไม่ไหวแล้วเอาขึ้นไปนอนด้วยเลย

ใช่หลายคนก็ตกออกตกใจ
สรุปก็คือน้องหมาป่วนนี่เองนะคะ
อกจากนี้ค่ะสาวคิมเนี่ยยังได้อัปเดตเรื่องงานแต่งที่เมืองไทย
ยนนี้นะว่าตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนของการเตรียมงานอยู่
แต่เจ้าสาวอย่างเธอเนี่ยไม่เครียดหรอก
เพราะว่ายกให้เป็นหน้าที่ของคุณสามี

ซึ่งตอนนี้ก็เดินสายแจกการ์ดผู้หลักผู้ใหญ่

ซึ่งเขาทำการ์ดมาเยอะมาก

เขาทำการ์ดมาแจกถึงหกร้อยใบ
คือเคยไปงานใหญ่ห้าร้อยใบนี่ถือว่าเยอะแล้วนะ
แล้วคิดดูนะว่าหกร้อยใบคนที่เขาไปด้วยอีกอะ
ใบอาจจะไปสองคนสามคนสี่คนห้าคนนะ
ใช่งานใหญ่งานโตแน่นอน
คิมเองก็บอกนะคะหูหนูก็ตกใจเหมือนกัน
ไม่คิดว่าเราจะรู้จักคนเยอะขนาดนี้
ส่วนทีมงานเนี่ยเขาบอกว่าเน้นความเป็นธรรมชาตินะเพราะอยากจะให้ทุกคนมาสนุกสนานกับทั้งสองมากกว่า
ค่ะ นอกจากเมื่อวานโอ้โหคุณผู้ชมดูสิออร่าความเป็นเจ้าสาวก็จะเปล่งประกายแล้ว
แหวนเพชรน่ะแหวนแต่งงานของเขาก็เปล่งประกายไม่แพ้กัน
นักข่าวก็เลยส่งเสียงเชียร์ว่าแหม แบบนี้ต้องไปขอพี่หมากเพิ่มอีกสักวงไหมล่ะคะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้จำได้ไหมเพื่อนซีอย่างยาย่าเนี่ย
เขาประกาศผ่านสื่อขอแหวนเพิ่มจากพี่ณเดชน์ไปเลย เอาหรอ
แต่คำตอบของสาวคิมทำเอานักข่าวถึงกับอึ้งไปเลยจ้ะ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

มีมีครบรอบแหวนของเรานับด้วยไหมคะ เอาให้หมด หกวงละ หกวงละ

กลัวเพื่อนซื้อจริงด้วย
วงหกวงที่มีแหวนแทนใจแล้วก็แหวนใน
เราก็เล่าให้ฟังเฉยเราไม่ได้อวดนะ

เธอโชว์ฉันก็โชว์บ้างอะไรแบบนี้นะ
รักดีคุณผู้ชมค่ะไป